เหตุผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แล้วก็ร้องเรียนมายังมูลนิธิปวีนานะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คนที่ร้องเรียนเข้ามายังมูลนิธิเนี่ย
เป็นลูกสาวค่ะวัยแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้น
เห็นแม่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนร่างกายเขียวช้ำไปหมด
แล้วก็โทรมาแจ้งยังมูลนิธิปวีนา
ให้เข้าช่วยเหลือแม่ของเธอนะคะ
นี่แหละเจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีนา
เพื่อเด็กและสตรีไปรับตัวเลยนะคะ
ไปรับตัวน้องน้ำเป็นนามสมมุตินะคะ
น้องน้ำอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็นางอารีอายุสิบแปดปี

รับมาจากจังหวัดฉะเชิงเซามาที่มูลนิธิแห่งนี้
หลังน้องน้ำเนี่ยโทรไปแจ้งขอให้ไปช่วยเหลือแม่ของเธอ
ที่ถูกพ่อเลี้ยงทุบตีทำร้ายร่างกาย

และนี่เป็นร่องรอยความบาดเจ็บที่แม่ได้รับมานะคะ
ก็ตรวจสอบร่างกายเพราะว่าตามเนื้อตามตัวของนางอารี
เนี่ยมีรอยเขียวช้ำเป็นวงใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นที่ต้นแขนขวาที่หลัง
ทีนี้สอบถามนางอาลีเนี่ยก็บอกว่าอยู่กินกับสามีใหม่มาห้าปีแล้ว

ปวดท้องต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าลืมเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย

บังเอิญสามีใหม่ไปเห็นในโทรศัพท์มีข้อความแชทระหว่างเธอกับผู้ชายคนนึง
ก็เลยโมโหคิดว่าเธอแอบคุยกับชายอื่น

บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น
ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะ
หลังถูกทำร้ายเนี่ยก็ไม่ได้บอกใคร
กระทั่งน้องน้ำลูกสาวโทรมาหาแล้วก็มาหาที่บ้านค่ะ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะโทรมาหาแม่
สังเกตเห็นตาแม่เนี่ยมีรอยช้ำ ครับ
ก็เลยถามว่าแม่แม่ไปโดนอะไรมาใครทำแม่
แม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยพ่อเลี้ยงเป็นคนทำ
น้องสงสารนะคะก็เลยโทรหามูลนิธิปวีนาให้เข้าช่วยเหลือนะคะ
วันนี้ผมชอบตรงที่น้องเขาหาเบอร์เนี่ยแล้วช่วยแม่
ไปค้นไป search ใน Google อะค่ะ

ค่ะฟังเสียงน้องเล่าเหตุการณ์นะคะ
มากับพ่อเลี้ยง เขาก็ถามหนูว่า หนูรักเขาไหมหนูบอกว่าหนูรักแล้วเขาก็ให้หนูจับแผลเขา หนูก็เห็นแผลเขาหนูก็เลยบอกว่าทำไมไม่

เห็นแม่เนี่ยนะคะถูกทำร้ายก็รักแม่มากนะคะ อืม
แล้วก็เล่าไปก็ร้องไห้ไปนะคะ
คำว่าไม่ต้องไปหรอกปล่อยให้มันตายอยู่ที่นี่แหละ
ที่แม่บอกกับเธอเนี่ยเธอบอกว่าคำนี้แหละค่ะ
ทำให้น้องน้ำเนี่ยตัดสินใจเลยโทรหามูลนิธิปวีนาให้ช่วยเหลือ
ทีนี้ถามต่อนะคะว่าอ้าวไปเอา เบอร์มาจาก ไหนล่ะแพ้ใน สี่เหรอ
แล้วสุดท้ายได้เบอร์มาก็เลยโทรมาหาคุณปวีณาเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ค่ะทางมูลนิธิปวีนา
ประสานผู้กำกับสภ.แปลงยาว
ให้ติดตามตัวพ่อเลี้ยงมาสอบสวนดำเนินคดีแล้วนะคะ
ส่วนตัวน้องน้ำและนางอารีมูลนิธิรับดูแลในเบื้องต้น
เพื่อรักษาตัวแล้วก็เยียวยาจิตใจต่อไปค่ะ
กลายเป็นตอนนี้คุณปวีนาก็ต้องมาช่วยดูแลหลายเคสเหมือนกันเนอะ